ดูเหตุระทึกที่จะเป็นสิ่งที่เตือนใจเตือนภัยคุณผู้ชม
อุบัติเหตุเกิดได้ทุกที่ทุกเวลา
เหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่ง
ขับรถไปตามท้องถนน
และจู่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นทำให้รถของเธอ

กระจกกระจกหน้าพังเสียหายกระโปรงหน้ายุบเลย
แล้วก็กระจกมองข้างหลุดไปเลย
ค่ะ แล้วทีนี้ครับ ผู้หญิงคนที่เป็นเจ้าของรถ
ยังอกสั่นขวัญแขวนอยู่เลยถ้าเป็นภาษาเหนือ
น้องให้สัมภาษณ์บอกว่าน้องใจลนตุ๊บไปโน่นนะเจ้า
ไปถึงตาตุ่มนู่นเจ้าอยู่มันก็มาชนรถน้อง
อะไรชนคุณวัวครับนี่คุณผู้ชมวัวพันผสมบรามันสีน้ำตาล
ตัวเบล่มเลยตัวสูงตัวใหญ่นะฮะแต่มันบาดเจ็บที่ด้านที่หน้าของมัน
แล้วก็ที่ขาด้านขวานะครับทีนี้ครับเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
บริเวณหน้าป่าช้าจีนหมู่เก้าตำบลนาจักรอำเภอเมืองแพร่นะครับ
แล้วก็หญิงสาวซึ่งเป็นเจ้าของรถเนี่ย ก็มาบอกกล่าวเล่าสิบให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟัง
ใช่เพราะว่าดิฉันก็อยากรู้ไงว่าไอ้เหตุการณ์นี้วัวชนรถรถชนวัวเนี่ยมันเกิดมาได้ยังไงอะ
บอกมาตกใจมากนะคุณนะอยู่มันก็พุ่งมาชนรถน้องกับเจ้านะฮะ
คือเธอบอกว่าเธอขับรถมาจากอำเภอสูงเม่นจะกลับบ้านที่ตำบลทุ่งโฮง
ที่อำเภอเมืองแพร่เนี่ยนะฮะพอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
คือเธอเห็นเหมือนไฟไฟมันกระพริบ เอ๊ะเป็นฟ้าแลบหรือว่ารถคันหลังเนี่ยกระพริบไฟใส่เธอ
เธอก็เลยชะลอรถครับชะลอรถเบาแล้วอยู่ก็ได้ยินเสียงเหมือนระเบิดดังขึ้น
ตุ้ม พอเสียงระเบิดสิ้นสุดก็มีวัวตัวใหญ่ตัวดำธมินตัวนี้แหละฮะ
พุ่งมาจากไหนไม่รู้มาชนรถน้องและตอนนั้นเธอบอกว่าเธอตกใจมาก
คิดว่าเธอชนคนด้วยซ้ำนะฮะให้ฟังเธอเล่าดีกว่าขณะที่เธอเล่าเธอยังตกใจอยู่เลยนะ

เป็นช่องที่มาระเบิดพอดีถ้านอกมาไข่มาแม่ไฟใส่รถ
แล้วน้องก็เลยชะลอรถเออแล้วน้องก็ขี่มาตั้งขวาแล้วอยู่ดีมันก็มาตุ้ม
คนเหมือนกันต้องสะดุ้งไปเลยนะ

ใช่เจ้า ยังสวย
โอ้โหสวยละน้องสะดุ้งสองเตื้อเลยเจ้านะฮะ
ภาษาเหนือสะดุ้งสองทีเลยเจ้านะฮะ
สะดุ้งแรกก็โอ้โหเสียงมันตุ้มเหมือนหม้อแปลงมันระเบิด
แล้วที่บอกว่าเป็นไฟวาบขึ้นมานั่นน่ะใช่ไหม
แหละคือเสียงหม้อแปลงระเบิดมันตุ้มมาทีนึง
และซวยที่สองก็คือวัวตัวนี้มันคงตกใจเสียงหม้อแปลงตัวกัน
แล้วก็เลยมาชนวัวตกใจเสียงหม้อแปลงปุ๊บก็เลยมาชนรถเธอ
ใช่วัวมันก็วิ่งหนีคุณมันตกใจเสียงหม้อแปลงระเบิด
ตรงนี้ตรงเสาเนี่ยมันก็วิ่งออกถนนเลยแล้วก็ไปชนรถของเธอ
โอ้โหเธอแบบว่าอกสั่นขวัญแขวนจริงเลยนะฮะ
นี่แหละครับตำรวจสพเมืองแพร่ก็ลงตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ก็แน่นอนแล้วสันนิษฐานเดียวกับที่ผมเล่าให้ฟัง
ก็คือวัวมันตกใจเสียงระเบิดของหม้อแปลง
มันเลยวิ่งข้ามถนนจะกลับข้อของมันนะครับ
ก็เลยมาชนรถเก๋งของน้องเจ้านะฮะ
ซึ่งตอนนี้ได้มีการติดตามหาเจ้าของวัวต่อไป
เพราะไม่รู้ว่าเจ้าวัวตัวนี้มันหลุดออกมาจากคอกตรงไหนอย่างไร
นะครับแล้วมาขึ้นบนท้องถนนเนี่ยนะฮะ
และทีนี้ เขาบอกว่าเจ้าของวัวน่าจะอยู่ในป่าช้าจีนนั่นแหละนะครับ
ทีนี้ก็ต้องมีการให้เจ้าของวัวมารับผิดชอบความเสียหาย
ที่เกิดขึ้นกับรถของน้องนะเจ้านะฮะ
โอ้โหเห็นไหมขนาดเราไม่ประมาทนะ

กรณีแบบนี้เนี่ยคือวัวตกใจด้วยคนตกใจด้วยถูกไหม